บอกว่านี่เป็นเหตุสลดจริงคือรักมากนี่ต้องไม่ฆ่าเขานะ

แต่ว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้ฮะคือภรรยาเนี่ยจับได้ว่ามีคนอื่น

พอเขาขอเลิกทำใจไม่ได้ ยิงเขาตายนะฮะ
คือวันนี้บอกเขาว่าบอกเออให้มาหน่อยมาหาหน่อยแถวสายไหม

เดี๋ยวจะขอให้โอนชื่อเรื่องของรถจักรยานยนต์หน่อย
ก็ไปยิงภรรยาตายแล้วก็ยิงตัวตายตาม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สอนอสายใหม่นะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุวันนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านพักในชุมชนซอยสายไหมหกเขตสายไหมกรุงเทพ
อะไรพวกนี้เนี่ยยังกำอยู่ในมือเลยนะฮะ ปากกายังคามือเลยเหรอคะ
สองสามีภรรยานะครับฝ่ายชายก็ล้มทับร่างฝ่ายหญิงอยู่มีปืนที่
นี่ฮะตกอยู่แถวนี้หนึ่งกระบอกนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ฝ่ายผู้หญิงชื่อนางสมลักษณ์ หรือว่าชื่อเล่นชื่อแอ๋วนะฮะ
อายุหกสิบสองปีนะครับนี่นะฮะเสียชีวิตในสภาพถูกยิงกระสุนฝังในนะฮะ
มือขวานี่ยังถือปากกาอยู่เลยนะครับ กระสุนเข้ากลางศีรษะนะครับ
ขณะเดียวกันฝ่ายชายเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกัน
กระสุนเข้าขมับขวานะฮะชื่อนายสุพศกาญจนะกันงาม
ชื่อเล่นชื่อพฤษอายุห้าสิบเอ็ดปี เป็นลูกจ้างของหน่วยงานทหารอากาศนะครับ
แต่ไม่ได้เป็นข้าราชการนะเป็นลูกจ้างนะครับ
คือกระสุนเนี่ยที่ทะลุขมับขวาของนายสุพธเนี่ย
ลุไปโดนประตูกระจกหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็มีปืนลูกโม่จุดสามแปด
ตกอยู่หนึ่งกระบอก มีจดหมายอันนี้ที่ทะลุกระจกนะฮะ
มีจดหมายที่นายพฤษนะฮะเขียนเอาไว้ด้วยลายมือ
ถึงครอบครัวนะครับท่านผู้ชมครับบอกว่ารักแม่รักพี่สาว
แล้วก็เขียนถึงลูกอีกสองคนที่เกิดกับภรรยาเก่านะฮะ
แล้วก็บอกว่าพ่อเนี่ยออกจากบ้านมาหลายปี
พ่อสุดทนแล้ว ดูแลยายดูแลแม่ด้วยพ่ออยู่กับแม่แอ๋ว
เป็นคนดีก็หมายถึงผู้ที่เสียชีวิตที่เป็นภรรยาของเขา
แล้วก็บอกว่า แม่แอ๋วเนี่ยเป็นคนดีรักพ่อดูแลมาตลอด
สิ่งที่เกิดขึ้นพ่อเป็นคนทำมันขึ้นมาเอง
ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายพอทราบข่าวก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แม่ของในพจน์ด้วยนะฮะ แม่บอกไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะทั้งคู่ที่เขาอยู่กินด้วยกันไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงเลย
ตัวของฝ่ายหญิงเนี่ยลูกสะพ้ายเนี่ยเป็นคนดีมาก
ขณะเดียวกันนะครับพี่สะพ้ายของคุณแอ๋วนะฮะ
ที่เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์ บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเขาทำงานที่เดียวกัน
แต่งงานอยู่กินมาด้วยกันสิบหกปีนะฮะ โดยฝ่ายของน้องสะพ้ายก็คือแอ๋วสมรักเนี่ย
อายุมากกว่าก็เลยเกษียณก่อนเกษียณเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
แล้วก็เริ่มมีปัญหากันเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละหลังจากที่ทางฝั่งของฝ่ายหญิงจับได้ว่า
ฝ่ายชายคือนายสุพศไปมีคนอื่นจนเมื่อยี่สิบสามพฤศจิกายนมีปากเสียงกันอย่างหนักนะฮะ
ฝ่ายชายก็เลยตัดสินใจออกมาเช่าห้องอยู่นะครับแล้วเพิ่งกลับมาที่บ้าน
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เช้าวันนี้เนี่ยนะฮะ ตอนที่กลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
ทางครอบครัวของฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็กลัวจะไม่ปลอดภัยนะฮะ
เพราะว่าตัวของฝ่ายชายเนี่ยเขาชอบโพสต์ภาพโชว์ปืนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
หลังจากที่มีเรื่องต้องทะเลาะกันแยกกันเนี่ย พี่ชายก็เลยรับ ฝ่ายหญิงนะฮะ
ไปที่บ้านที่เขตสายใหม่นะครับให้ไปอยู่ที่บ้าน
แต่เช้าวันนี้ ตัวของสุพธเนี่ยเขาโทรไปหา ภรรยาก็คือพี่แอ๋วนะ
บอกว่าให้กลับมาที่บ้านก่อนมาแบ่งของใช้กัน จะได้จบกันด้วยดี
แล้วให้มาเซ็นยกรถจักรยานยนต์ให้เป็นชื่อเขาด้วย
ทีแรกเนี่ยครอบครัวบอกก็ไม่อยากให้มาแต่ฝั่งของฝ่ายหญิงบอกไม่เป็นไร
ถ้าเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาคงทำไปนานแล้วมั้ง
ตัวของพี่สะพ้ายของ คุณแอ๋วฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็เลยมาเป็นเพื่อน
นี่เอกสารนะฮะที่ทางสุพธเขาบอกเขาเตรียมไว้ให้เซ็นเรื่องชื่อ รถจักรยานยนต์ เมื่อเช้าใครเข้ามาก่อนพี่
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ปากซอยชุมชนสายไหมหกนะฮะ
นี่เวลาสิบนาฬิกาวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
รถเก๋งคันนี้นะฮะ พี่สะพ้ายเนี่ยขับพานางสมลักษณ์
หรือว่าแอ๋วเนี่ยมาที่บ้าน เพื่อจะมาหา นายสุพธ
คือตอนที่มาถึงเนี่ยทางพี่สะพ้ายบอก
ทางคุณสมรักก็บอกสามีบอกถ้าอยากได้อะไรก็เอาไปนะ
แล้วก็เดินออกมาที่จุดหน้าบ้านเพื่อจะเซ็นเอกสาร
ยกรถจักรยานยนต์ให้ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย
แล้วยิงใส่ทันที นี่นะฮะ

พฤษก็หันมาหาพี่สะพ้ายของภรรยายกมือไหว้บอกขอโทษ
บอกพี่จุ๋มผมขอโทษ ผมรักแอ๋วมาก แล้วก็ อืม
ยิงตัวตายตามโอ้โหอ่าในสภาพที่ตอนล้มคว่ำลงไปก็

เธอบอกพี่สะพ้ายเนี่ยนะฮะของฝ่ายหญิงเนี่ยบอกตกใจมากตอนนั้นก็รีบไป
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ
พร้อมกับบอกว่าถ้าเกิดเมื่อคืนนี้ไม่รับออกมาจากบ้านซะก่อนเนี่ย
เผลออาจจะเกิดเหตุตั้งแต่เมื่อคืน
สายวันนี้ที่เขาบอกเขาจะมาเซ็นยกรถจักรยานยนต์
แบ่งแยกสมบัติอะไรกันเนี่ยความจริงก็ไม่อยากให้มา
สุดท้ายเกิดเรื่องขึ้นจนได้
จับปากกาเหมือนเอาใบออกมาจะเซ็นมอบรถให้อะไรอย่างนี้
แล้วไม่รู้พี่ก็ไม่ได้สังเกตนะว่าเขาเซ็นหรือยัง
แล้วเขาก็ยืนอยู่แล้วผู้ชายก็เดินออกมาจาก อ้อมมา
แล้วก็มายืนตรงนี้ผู้ชายก็มาดูแต่ไม่ได้เซ็น
ก็ชักปืนมาจากกางเกงแล้วก็ยิงผู้หญิง

เขาพูดว่า พูดว่า พี่จุ๋มผมขอโทษนะผมรักแอ๋วมาก
แล้วพี่เห็นเลยเขาอีท่านี้ นี่ผู้หญิงเขาก็ไม่เอาแล้วรับไม่ได้แล้ว
อะไรอย่างนี้เลิกผู้ชายไม่ยอม
เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นประมาณอาทิตย์เดียวเองนะไม่ใช่ว่านานนะ
ทุกผู้ชมครับ ถ้า ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ก่อนที่จะเกิดเหตุในวันนี้นะครับ
เรื่องราวต่างนี่สุดท้ายก็บอกผมท้อแล้ว
ตอนแรกก็บอกชีวิตคนเราย่อมมีจุดสิ้นสุดนะ
จนกระทั่งวันต่อมา ยี่สิบหก พฤศจิกายน ก็โพสต์อีก
บอกเชือกเส้นสุดท้าย คนที่ทำอะไรผิดพลาด
ถ้าได้แก้ตัวจงทำให้ดีที่สุด แล้วก็บอกว่าตัวเขาเนี่ย
มีแต่ความมืดมิดคงต้องตัดสินใจ
แล้วก็ เปลี่ยน โปรไฟล์เป็นสีดำนะฮะ
จนกระทั่งยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะฮะ เขาถึงได้โพสต์อีกครั้งหนึ่ง
โดย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยโพสต์ บอกขอบคุณทุกแรงใจ

ขณะเดียวกันนะครับทางเพื่อนเนี่ยบอกว่าตัวของสุพธ

ก่อนจะก่อเหตุวันนี้ก็ยังส่งไลน์ ล่ำลาในกลุ่มตกปลานะ

อย่างคุณวรากรเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องในกลุ่มตกปลานะฮะ
บอกว่าทางพี่พศเนี่ยเขาชอบตกปลามาก
นี่เห็นไหมจะโพสต์โชว์การตกปลาตลอด
แล้วที่ไปโพสต์เฟซบุ๊กลักษณะเป็นลางเนี่ย

แต่ก็พยายามเข้าไปช่วยให้กำลังใจกัน
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก่อนจะก่อเหตุ
สุพธนี่โพสต์นะ
ไปตอบเพื่อนในกลุ่มตกปลานะฮะบอกขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับผมเหนื่อยแล้ว
นี่กลุ่มไลน์เห็นไหม แล้วก็ออกจากกลุ่มไปเลย โอ้ พิมพ์เสร็จปุ๊บแล้วออกจากกลุ่มปั๊บเลยอะ
ไม่ทันได้ถามอะไรเลย สามทุ่มเมื่อคืนสามทุ่มสิบหกนาที อ่าแต่ หลังจากนั้นทัก ค่ะ อืม
ไปหาเพื่อนคนหนึ่ง บอกยกอุปกรณ์ตกปลาให้ อ่านี่ทักไลน์ไปหาเพื่อนนะฮะ
ได้ที่พักหรือยังพี่ สุพศบอกกำลังวิ่งหาอยู่ อยู่แถวไหนเดี๋ยวอ้าว
ขอดูอันแรกก่อนได้ไหมก็คงจะเป็นช่วงที่เขามีปัญหากับ
แฟนอะกับกับคุณแอ๋วภรรยาที่ว่าต้องแยกกันอยู่อะ บอกอยู่แถวไหนรุ่นน้อง
คำตอบเขาก็ดูเลื่อนลอยแล้วนะรุ่นน้องก็ถามซ้ำว่าแถว
ไหนตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยไปตามทาง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นช่วงเวลาไหนอะนะ
แต่ว่าพี่สะพ้ายของฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าเขาก็มีปัญหากันสักเดือนหนึ่งแล้วนะฮะ
จนกระทั่งน่าจะเป็นเมื่อวานเนอะหรือวันไหนก็ไม่รู้แหละ
เขาก็มีการโทรหากัน ใช่แต่ก็ไม่ได้รับสายค่ะ
แล้วเขาก็แต่ว่าเขาพิมพ์กลับไปบอกแทนว่ามันจะมีกระดาษหนึ่งใบในกระเป๋าตังค์ผม
ค่ะแล้วนี่ก็พยายามโทรไปอีกก็ไม่รับอีกแล้วก็ส่งบอก
รอกคันอุปกรณ์ผมยกให้น้าแล้วแต่น้าจะจัดการ
อ่าทั้งรอกทั้งคันเบ็ดนี่ยกให้หมด นี่นะ โอ้โหคือทางเพื่อนในกลุ่มตกปลาบอกเสียใจมาก
ไม่คิดว่า สุพธที่ปกติก็เป็นคนคอยให้คำปรึกษาคนอื่นในกลุ่มด้วยซ้ำ
อืมพอถึงเวลามีปัญหาของตัวเองเนี่ยแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้
แล้วก็เลือกใช้วิธีนี้ อีกคนนึงนะฮะที่ตัวของนายสุพธเขาสั่งลาไปเนี่ย
เป็นหัวหน้างานของเขานะเขาเป็นลูกจ้างของหน่วยงานทหารอากาศนะฮะ
นี่คือเรืออากาศตรีอานัทยอมินนะฮะเป็นหัวหน้างานทั้งของฝ่ายชายฝ่ายหญิงเลย
แต่ฝ่ายหญิงเขาก็เสียมาแล้วนะฮะ เรืออากาศตรีอานัทบอกว่าก็รับรู้ปัญหาของสุพจน์นะ
เขาเนี่ยมีปัญหากับภรรยาถึงขั้นทำงานไม่ได้แชทมาขอลางาน อืม
จนกระทั่งเมื่อวานมาหาที่บ้าน ซึ่งดูเครียดมากนะฮะ
มาทั้งคู่เลยนะ แล้วเขาก็ได้คุยไปให้กำลังใจกันไปนะ
ก็ยังดูว่าเออเขาก็น่าจะแบบที่ผ่านมาก็รักกันมากอะ
น่าจะแก้ปัญหากันได้จนกระทั่งสิบโมงวันนี้
สุพธนี่แชทมาหาหัวหน้างาน บอกขอโทษ ที่โกหกว่าดีขึ้นแล้ว
นี่เห็นไหมบอกหมวดครับผมรักหมวด
หมวดเป็นคนดีห่วงใยผมผมรักหมดผมรักหมวดครับ
ผมฝากบอกน้องทุกคนว่าผมรักทุกคน ผมขอโทษที่โกหกหมวด
ว่าดีขึ้นแล้ว ลาก่อนครับหมวด อืม
สิบนาฬิกานะค่ะแล้วสิบนาฬิกาหนึ่งนาทีอะ
ที่ว่าพี่สะพ้ายของภรรยาเนี่ยขับรถพามาที่บ้านเพราะว่า
สุพธก็บอกว่าไหนก็ไหนมาแบ่งสมบัติอะไรพวกนี้กัน
แบ่งทรัพย์สินกันจะได้จากกันด้วยดีค่ะมาเซ็นชื่ออะไรกันด้วย
เรื่องจักรยานยนต์แต่สุดท้ายเนี่ยฮะ ก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
เขาก็บอกว่าเขาดีขึ้นแล้วไม่มีอะไร แล้วพอสิบโมงเขาก็ไลน์มาอีกทีหนึ่งเหมือนไลน์มา
มาลายมาลาแล้วครับสิบโมงเครียดมากครับเขาไม่ได้กินข้าวเลย
ซื้อข้าวให้เขากินเขาก็ไม่กินนั่งกอดเขาผู้หญิงเขาก็มีท่าทีเครียดครับ
เขาก็ร้องไห้เหมือนกันพี่ผู้หญิง เขาก็บอกว่าเขารักกันมาสิบหกปีอยู่ด้วยกันมา
แต่เขาแบบดูแบบอารมณ์ดีมากพี่ล่าเริงมากอยู่กับพวกน้องพวกเพื่อนอะไรอย่างนี้
เขาจะคอยแบบว่าคอยปอบคอยให้กำลังใจคนอื่นมากนะให้เยอะเลยพี่
พวกผมพอรู้ว่าเขามาทำแบบนี้ผมเสียใจมากเลยทั้งนั้นที่เขาบอกพวกผมแล้วเขามาทำเองอะไรอย่างเงี้ย อื้อหือ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ร่างของทั้งคู่ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับที่โรงพยาบาลภูมิพลนะฮะ
แม่ของนายสุพศฝ่ายชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายโทรมาบอกว่ารักแม่
บอกรักแม่แล้วบอกลาก่อนด้วย แม่ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่มีลางสังหรณ์อะไรมาก่อนเลย
คุณแม่เจ็ดสิบห้าแล้วนี่ฮะ ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจบอกว่ามันก็จบในตัวนะฮะ
เนื่องจากผู้ก่อเหตุก็ยิงตัวตายไปแล้วที่เหลือก็เป็นการตรวจสอบตามขั้นตอน
เรื่องของอาวุธปืนหรือว่าสรุปสำนวนเกี่ยวกับพฤติกรรมต่าง
แต่ความจริงมันมีทางออกที่ดีกว่านี้นะ ดีกว่าการทำร้ายกันหรือว่าการไปเอาชีวิตของอีกฝั่งหนึ่งอะ ใช่ค่ะ